คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันมาหน่อย
แต่ก่อนเราอาจจะเห็นคลิปที่มีการแบบตำหนิคุณหมอว่า
ทำไมคุณหมอไม่ดูแลคนไข้เลยโดยเฉพาะคุณหมอของโรงพยาบาลรัฐนะครับ
คลิปสั้นและคำสั้นของคุณหมอที่พูดกับคนไข้
มันโดนใจเหลือเกินฮะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ
เพราะว่ามีคนหนึ่งบอกว่าขออนุญาตลงคลิปคุณหมอคณิตโรงพยาบาลราชบุรี
แท็กแอบถ่ายก็ยิ้มไปด้วยแฮชแท็กคุณหมอน่ารักนะครับ
เขียนว่าคุณหมอเอาเงินมาให้คนไข้ที่เป็นมะเร็ง
ที่ขี่ซาเล้งระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตร มาคนเดียวเพื่อมาหาหมอ
และที่ให้เงินไปเพื่อให้ลุงนั่งรถตู้มาให้คีโมในอาทิตย์หน้า
และคำที่คุณหมอพูดและหลายคนเอามาแสดงความคิดเห็นกัน
คือคุณหมอบอกว่ามานะ คือให้คุณลุงเนี่ยมานะ ถ้านัดครั้งหน้าลุงต้องมานะฮะ
นี่ครับคนที่ไปแสดงความคิดเห็นบอกโอ้โหแค่ได้ยินคำที่คุณหมอพูดสั้นคำนี้
มานะเนี่ยมันเป็นกำลังใจสุดยอดเลยนะครับ
และหลายคนก็ถามโรงพยาบาลที่ไหนที่ไหนราชบุรีหรือเปล่าอะไรเนี่ย
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณหมอก่อน
คุณหมอเป็นคุณหมอชำนาญการโรงพยาบาลราชบุรีชื่อคุณหมอคณิตอุ่นโชคดี
คุณหมอเล่าให้ฟังแบบนี้ครับเมื่อวันอังคารที่เก้าพฤศจิกายน
คุณลุงท่านที่เห็นในคลิปมีนัดมาตรวจโรคมะเร็งช่วงเช้า
แต่เช้าแล้วนะเก้าโมงทำไมยังไม่มาถึงนะครับก็เลยสงสัย
เพราะปกติคนไข้จะไม่ผิดนัดหมอโดยเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็น
พอช่วงบ่ายคุณลุงมาถึงห้องตรวจตัวเปียกปอนไปหมดเลย
หมอก็เลยสักถามไปได้ข้อมูลว่าคุณลุงต้องขี่ซาเล้งมาจากอำเภอสวนพึ่งคุณ
ชายแดนแล้วนะฮะระยะทางเก้าสิบกิโลเมตร
ซาเล้งมาใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าแล้วก็ตากแดดตากฝนมา
ทำให้มาช้า แล้วลุงมาคนเดียวไม่ได้มีญาติมาด้วยอะ
หมอก็เลยกำชับบอกครั้งหน้าคุณลุงต้องมานะเพราะคุณลุงต้องได้รับคีโม
จริงคุณหมออยากให้คุณลุงอยู่เลยโรงพยาบาลสามวันครั้งนี้
แต่คุณลุงบอกว่าเป็นห่วงญาติเหมือนกันหมอก็เลยบอกว่าครั้งหน้ามานะ
เนี่ยหมอเอาเงินให้ ใช่แล้วหมอก็ย้ำด้วยนะคราวหน้านะ
ลุงขึ้นรถตู้มาแล้วก็พาญาติมาด้วยนะเอาเงินนี้ไปเป็นค่ารถตู้ให้มาหาหมอครั้งหน้า
ขึ้นรถตู้ขึ้นรถเมย์มาก็ได้แต่อย่าขี่ซาเล้งมาแบบนี้อีกหมอเป็นห่วง
นี่ครับทีนี้ทีมข่าวของเราเสาะแสวงหาไปจนพบตัวคุณลุง
คือคุณลุงชาวลิศเนียมเตียงหรือว่าลุงฤทธิ์อายุห้าสิบแปดปี
กว่าจะเข้าไปที่บ้านของคุณลุงนะคุณยากลำบากมาก ค่ะ
ขนาดนักข่าวเราเดินเข้าไปบุกป่าฝ่าดงลุยเข้าไปเนี่ยหอบแฮกเลย

เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยว่า
เข้าไปมันก็ยากลำบากเหมือนกันนะคะ เราไปเจอคุณลุงนะ
คุณลุงเนี่ยก็พาไปดูสภาพบ้านแบบที่เห็นเนี่ยคุณลุงอยู่กับแม่นะครับ
แล้วก็สมบัติชิ้นเดียวที่มีคือรถซาเล้ง อืม
ซาเล้งคันที่ขับไปหาหมอแหละคือสมบัติคันเดียวเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราอยากให้คุณลุงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนั้นเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นคุณลุงเนี่ยได้รับเงินมาจากหมอเพราะอะไร
แล้วทำไมคุณลุงถึงไปช้านะฮะฟังเสียงคุณลุงกันซะหน่อยนะครับ
ลุงขอขอบคุณหมอคณิต
ที่ให้กำลังใจลุงนะ ขอขอบคุณอย่างมากเลย
ลุงยังไม่รู้ จะเป็นตายร้ายดีลุงหมอก็ยังให้กำลังใจลุง
ยังไงเดี๋ยววันที่หมอนัดลุงจะ
ต้องไปให้ได้
ลุงบอกว่ายังไงก็ตามวันที่หมอนัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คือ สิบหก พฤศจิกายน เก้าโมงเช้าลุงจะไปให้ได้
และลุงจะไม่ขี่ซาเล้งไปอีกแล้วเดี๋ยวลุงจะเอาเงินที่หมอพับเล็กให้เนี่ย
เอาไปขึ้นรถเมย์รถตู้แทนนะครับเพราะว่าลุงเล่าให้ฟังว่าวันนั้นคือลุงไปช้า
เพราะว่ากว่าจะขี่รถนะคุณลุยเขาไปสองชั่วโมงกว่าจะเข้าไปในเมืองได้
จนไปเจอคุณหมอเนี่ยนะครับคุณหมอก็ถามถ่ายแล้วว่าทำไมลุงมาช้าจัง
ลุงเป็นอะไรทำไมถึงมาช้าและอยู่คุณลุง หมอก็พับแบงค์
แต่พับเล็กนะคุณลุงก็ไม่ได้ดูหรอกว่ากี่บาทยัดใส่มือคุณลุงแล้วบอกลุง
ครั้งหน้าอย่ามาช้ามานะมาหาหมอแล้วก็เอาเงินขึ้นรถเมย์รถตู้มา
ลุงบอกแบบนี้ลุงแทบจะร้องไห้เลยคุณพับไอ้เงินเล็กเนี่ยยัดเข้าไปในกระเป๋า
พยาบาลก็มาบอกลุงบอกว่าหมอเข้าใจดีเอาไว้เป็นค่ารถนะลุงนะลุงจะต้อง
ลุงจะได้ไม่ต้องเอาซาเล้งมาอีกนะครับคุณหมอบอกโอ้โห ลุงอย่าลำบาก
อย่าลำบากเพราะหมอเป็นห่วง เนี่ยแล้วดูทางเดินสิคือนักข่าวเราลองให้ลุงอะ
ลุงไปขึ้นซาเล้งลุงต้องไปยังไงลุงเดินให้ดูแล้วระยะทางคุณมันไม่ใช่ทางเรียบนะ
มันลำบากนะ เนี่ยแค่เดินนี่ก็ลำบากแล้วนะของเราเดินตามหอบแฮกนะฮะ
ท่อนไม้ไผ่ ลำเดียวแบบนี้นะต้องทรงตัวดีเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวร่วงนะ
และน้ำข้างล่างมันก็แรงเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันไหลมาใช่ไหมจากภูเขาเนี่ย
แล้วก็ข้ามไปถึงจุดจอดซาเล้งกว่าจะขี่ซาเล้งไปอีกสองชั่วโมง
นี่ลุงเดินให้ดูเนี่ยคุณแล้วลุงเจ็บขา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วมือนึงลุงก็ต้องเกาะราวไม้ไผ่ทรงตัวดี เพราะลุงเป็นมะเร็ง
แล้วก็เนี่ยค่อยเดินข้ามผ่านน้ำตรงนี้มา นะฮะ
คือคุณลุงก็ขอบคุณทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะ
บอกว่านักข่าวอุตส่าห์ดั้นด้นมาหาลุงได้ขนาดนี้นะครับ
ก็ขอขอบคุณนักข่าวที่นำเสนอข่าวนี้ด้วยนะครับ
สำหรับลุงฤทธิ์ลุงฤทธิ์ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่องคชาติ
จนต้องจัดตัดทิ้งเมื่อเดือนกันยายน
ทำให้คุณลุงก็ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์และขาดรายได้ด้วย
หลังผ่าตัดออกจากโรงพยาบาลก็ยังต้องทำงาน
เลี้ยงแม่แล้วก็ตัวเองอยู่ด้วยนะครับ
ทำงานนี้ก็คือรับจ้างรายวันละคุณ
วันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไปทำไร่บ้าง
กินกินผักจิ้มน้ำพริกกินปลาซิลเค็มเท่านั้นเองนะครับ
ชีวิตก็แสนจะยากลำบากแล้วก็วันที่สิบหกอะ
ก็ต้องไปหาหมออีกครั้งนี่ใบนัดใบนัดนะฮะ
สำหรับท่านใดที่ต้องการจะช่วยเหลือครอบครัวของคุณลุงฤทธิ์นะฮะ อ่า
กระซิบบอกกระซิบบอกแบบนี้เลย
สามารถที่จะให้การช่วยเหลือโดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร
ทกศสาขาสวนพึ่ง

ชื่อบัญชีของลุงเลยครับก็คือนายชาวลิศเนียมเตียงเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่ครับคุณลุงนะวันที่ไปหาหมอครั้งแรกฮะ
ขี่ซาเล้งไปเก้าสิบกิโลกลับอีกเก้าสิบกิโลนะฮะ
ใช้เงินสองร้อยบาทเป็นเฉพาะค่าน้ำมันนะ
หอบฮิ้วอาหารไปกินเองที่โรงพยาบาล
แต่ก็ได้เห็นภาพคุณหมอแบบนี้ชื่นชมคุณหมอคณิตด้วย
บอกว่าของดีราชบุรีนอกจากโอ่งก็คุณหมอนี่แหละค่ะ